ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย
ทุกคนคะอาเฮียค่ะเห็นไหมคะถือดอกไม้ช่อใหญ่มาก
ต้องมีตัวไงมีแฟนแล้วไง เขาปิดมา
เอาไปไหนวะ
เฮียต้องมาหาแฟนแน่ๆเอาดอกไม้มาให้ใครหนูว่าแล้วทำไมรีบ
ใช่แล้วใช่แน่ๆใช่ไม่งั้นเขาจะซื้อดอกไม้มาทำไมใช่ปะเออแล้วดอกไม้
คือเฮีย ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดเลยหนูจะ

สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย

คือจะมาระลึกถึงคุณลุงคนนึง
ซึ่งเขาเป็นคนดีมีน้ำใจ
ช่วยเหลือผู้คนคุณลุงโปร่ง

หมายความว่าเป็นร้านที่ขายแว่นราคาถูก

นอกจากแจกไปแล้วยังมีแจกอาหารด้วย

คนรวยน้ำใจคนดีแบบนี้

ไม่รู้นี่นั่น ไม่เชื่อหรอกโอ้ โหจะไป ดู ดู
อะไรอะอะไรอะ

บริหารกันเองในวงเครือย่า
แต่ที่ที่เรามากันในวันนี้
เป็นร้านแว่นตาคนจนสาขาแรก
ซึ่งตั้งอยู่บนถนนลาดย่านั่นเองล่ะครับ

สาวที่บอกว่าพี่เอาดอกไม้มาให้
สวัสดีครับป้าป้อมครับสวัสดี ค่ะ สวัสดี ค่ะ อันนี้ที่เราอยู่ตรง
นี้เป็นสาขาแรก อยู่ ตรงข้าม สาขา แรกค่ะ ตรงข้ามกับห้างแพลตฟอร์มจ้ะ ใช่ค่ะ น้ำแพลตฟอร์มให้ตรงวงเวียนใหญ่ใช่ไหมฮะ อ่านะฮะใครแวะแวะมากันได้นะครับ สาขาที่นี่เปิดมากี่ปีแล้วครับ อยู่ที่นี่มา ยี่สิบกว่าปี ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ ค่ะ ยี่สิบกว่าปีตอนที่เริ่มทำร้านแว่นตาเนี่ยค่ะ ตอนนั้นเนี่ยเราเริ่ม ครับ
คาประมาณเท่าไหร่คะ ก็เริ่มตั้งแต่สามร้อยบาทกรอบพร้อมเลนส์เลยนะคะวัดสายตาให้ด้วย สามร้อยบาทผ่านมายี่สิบกว่าปีตอนนี้สามร้อยก็ยังมี ยัง มี ยัง มีอยู่ เห็นว่าก่อนจะมาเปิดร้านนี้ลุงโปร่งของเรานี่เป็นข้าราชการมาก่อน ยัง มีค่ะ เป็น ใช่
ค่ะ เป็นแพทย์ประจำตำบลค่ะ ลุงป่องนี่เป็นคน
ใจดีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วใช่ไหมคะ คือทำงาน ค่ะ
ไม่เอาเงินเดือน อ๋อ ค่ะ มีคนอย่างนี้ด้วยเหรอ อะสมมติทำงานมาได้เงินเดือนมาแล้วก็บอกเขาไม่เอา แล้วให้ เอาเงินไปทำอะไรครับ ค่ะ
เอาเงินที่ไหนมาใช้จ่าย อืม แกก็พอมีรายได้ของแกนะคะคือแกไปรักษารักษาคนป่วยตามบ้านก็ จากรับข้าราชการกลายมาเป็นเปิดร้านแว่นตาได้ยังไง

ครับ คือคนที่ ที่ไม่มีไม่มีรายได้อะ ค่ะ

คือลุงอะนึกถึงคนที่รายได้น้อย ใช่ค่ะ
มันไม่ไม่ตอบโจทย์ความต้องการของแก แกอยากช่วยคน อืม

มีบ่นไหมแบบไม่เก็บตังค์ไม่กินเองบ้างเลย
ก็เคยมีบ่นแต่ว่าเห็นแกทำอย่างนี้ก็เออสนับสนุนแกค่ะ
กิจก็อย่างนี้นะฮะรู้สึกว่าเคยท้ออยากจะเลิกไหมครับ
ไม่เคยท้อค่ะ อยากจะ ทำต่อไปเรื่อยๆ เพราะ
เพราะคุณลุงโปร่ง ค่ะ เคยมีแบบว่าเหตุการณ์ไหนที่แบบว่าคนที่เขาแบบไม่ค่อยมีรายได้เนาะ
เดินเข้ามาแล้วแบบว่าได้แว่นจากเราอย่างเงี้ยที่เรารู้สึกว่าซึ้ง มากๆ เคย
เคยมีค่ะเคยมีนักเรียนสองคนคุณครูพามาพามานะคะ
แกไม่มีแว่นใช้คือแกมีแว่นอยู่อันเดียวก็หักคนละครึ่ง
เฮ้ย เหรอฮะเขา ก็ไปอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ ค่ะ
ใช่ค่ะคนละข้างคุณลุงเห็นสงสารก็เลยตัดให้คนละอันหนึ่งอัน
ก็เลยเป็นที่มาของว่าลองแจกแว่นให้ที่คนที่ไม่มีรายได้เนี่ยต้องการใช้แว่นแต่ไม่มีแว่นใช้

ไม่มีไม่มีค่ะแล้วแต่ใครจะมารับก็ได้
แจกบัตรคิวสองโมงเช้าถึงเที่ยง ทุกวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกของทุกๆเดือนนะ
แล้วเรามีกฎไหมคะว่าจะมาได้แว่นตาฟรีจากเราเนี่ย

เราทำธุรกิจที่ตั้งราคาต่ำอย่างนี้แถมมีแจกทุกทุกเดือนสองรอบ ก็ยังมีกำไร

คือเหมือนแบบว่าได้กำไรพอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเรา แต่เราได้ช่วยคนมากกว่าเฮีย
ทำไม ลุงโป่งกับป้าป้อมเนี่ยถึงได้ มีความรู้สึกอยากแบ่งปัน
คือเรานึกถึงว่าเราเองก็ เคยเคยเคยจนมาก่อน
ตอนนี้คือพอเราพอมีรายได้แล้วเราก็อยากแบ่งปันให้คนที่ไม่มี
เชื่อแล้วล่ะครับว่าทำไมถึงบอกว่าความสุขของการให้คือความหมายของร้าน
เพราะที่ฟังมาเนี่ยแทบไม่เกี่ยวกับเรื่องของกำไรหรือขาดทุนเลยแม้แต่น้อย
มีแต่หวังจะทำร้านเพื่อช่วยเหลือคนจริง
ถ้างั้นเดี๋ยวเราลองไปดูบรรยากาศของการแจกแว่นตาฟรีกันที่ร้านแว่นตาคนจนลุงโปร่งสาขาสองกันดีกว่าครับ

เมื่อเช้ามาตอนแปดโมงตรง
ผมคนขอนแก่นครับชวนแฟนมารับแว่น
คือเขาก็ให้คนจนมานานแล้ว
อาจารย์ต้องบอกว่าลุง ป่งเขาแจกแว่นให้มา
โหจำเป็นจริงๆจ้ะถ้าไม่มีแว่นนี่ไปไม่ได้เลยจ้ะ
ดีใจครับเขาก็คงจะได้บุญกุศลมากแหละคนที่แจกนะครับ
ขอให้เขาเจริญรุ่งเรืองแต่นะครับเนาะ
ขอให้เขามั่งมีขอให้เขาเจริญเจริญ
เขานึกถึงคนยากจนจ้ะขอบคุณมากจ้ะ
ขอบคุณมากเลย ทางร้านเนี้ย ช่วยคนจน

ซาบซึ้งมากเลย นับถึงลุงกงจริงๆว่าว่า ช่วยเหลือคนจนนั่น

เอ่อ ปีกว่าแล้วค่ะ

ค่ะเสียเมื่อวันที่ห้าธันวาหกสามค่ะ
ป้อมก็ยังยืนหยัดเรียกว่าสานต่อเจตนารมณ์ลุงโป่งมาจนทุกวันนี้เนาะ

ได้เห็นคนรับเอาไปใช้ประโยชน์จริงแบบนี้
คนให้ก็มีความสุขเป็นเศรษฐีที่อาจจะเรียกได้ว่า
รวยความสุขจากการให้จริงนะครับ

ช่วงนี้เราขอพาไปอีกหนึ่งอิ่มที่เส้นทางความรวย
ต้องใช้ความอดทนและความพิถีพิถันในการทำ
นั่นก็คือผลไม้แช่อิ่มนั่นเองล่ะครับ
ซึ่งใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวแถวถนนบรรทัศน์ทองก็ต้องบอกว่าอร่อยกว่า
เพราะร้านเขาชื่อว่าอร่อยกว่าจริง
ซึ่งความเด็ดเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ชื่อร้านเพียงอย่างเดียวนะครับคุณผู้ชม
แต่เป็นสูตรเครื่องปรุงของการทำผลไม้แช่อิ่มที่สืบทอดกันมาถึงแปดสิบห้าปี
จากรุ่นคุณพ่อมาสู่เฮียป้อเจ้าของร้านคนปัจจุบัน
พอเรามาถึงเนี่ยครับก็เจอเฮียป้อกำลังจัดร้านอยู่พอดีเลยล่ะครับ
ก็เลยขอเข้าไปคุยกับเฮียแกสักหน่อยว่าผลไม้แช่อิ่มของเฮียเนี่ยมีอะไรบ้าง
เขาเรียกพันธุ์ปุยฝ้ายมะขามนี่คือของจังหวัดเพชรบูรณ์
อันนี้ก็มีทั้งของปลาจีนแล้วก็นครนายก
ต้องใช้วิธีทำคือแก้ไขไม่ให้มียาง

รั่งที่นี่เราคัดแบบฝรั่งพันแป้นนะฮะ
อันนี้เราก็จะคัดลักษณะคือประเภทแบบลักษณะกรอบ
ถ้านิ่มไปก็ไม่อร่อยแข็งไปก็ไม่อร่อย
เนื้อฝรั่งนี่กับเนื้อมะขามกระท้อนมะม่วงนี่มาดาม
มันจะแตกต่างกันเพราะอยู่ที่ผลผลผลไม้
เคล็ดลับความอร่อยของแต่ละเมนูเนี่ยอยู่ที่อะไรล่ะครับเฮีย
อยู่ที่เครื่องปรุงเนื้อบ๊วยน้ำตาลครับ
ไม่ได้ผสมน้ำครับเป็นเนื้อบ๊วยน้ำตาลครับ
ทำเครื่องปรุงเสร็จแล้วถึงจะเทผลไม้นี้ลงไปแช่ใน
พวกผมทุกอย่างนี่เราใช้เวลาจะเต็มที่ก็สี่ห้าวันครับ
ทีเด็ดอีกอย่างที่ต้องมาคู่กับผลไม้แช่อิ่ม
นั่นก็คือพริกเกลือซึ่งเฮียป้อแกการันตีว่าอร่อยกว่า
ไม่แพ้ผลไม้เลยล่ะครับ
พริกเกลือที่นี่เราพิเศษกว่าที่อื่นก็คือหนึ่งพริกเราคัดเสร็จแล้วเนี่ย
เรามาผัดเองผัดให้รสชาติที่ว่ามันได้กลิ่นของพริกเราถึงมาบด
ส่วนบ๊วยนี่ก็คือเราคัดเกรดดีมาขูดเนื้อบ๊วยออก
มาอบอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นแล้วเราใช้เครื่องมาบดให้ละเอียดอีก
แล้วที่มาที่ไปของร้านอร่อยกว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร
แล้วเฮียเนี่ยรับช่วงต่อมาได้ยังไงล่ะครับ
สมัยคุณพ่อนะฮะเขาเริ่มขายมานะฮะเมื่อพศสองสี่
คุณพ่อตั้งชื่อภาษาจีนฮะส่วนผมนี่มาแปลเป็นภาษาไทยครับ
ภาษาจีนเรียกว่าเสี่ยงหอเจี๊ยภาษาไทยแปลว่าอร่อยกว่า
หลังจากนั้นมาผมก็ได้มาสืบทอดนะฮะ
ต่อยอดมาเมื่อปีพศสองห้าสองหกครับจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
ซึ่งเส้นทางการขายผลไม้แช่อิ่มของเฮียป้อก็ไม่ได้ราบรื่นเท่าไหร่นักนะครับ
ต้องใช้ทั้งความอดทนใช้เวลาและการลงทุนให้ลูกค้าได้ชิมจนยอมรับในรสชาติ
ซึ่งช่วงที่ขายได้ดีเนี่ยก็มีตกวันละ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียว
แต่พอมาถึงช่วงที่โควิดแพร่ระบาดก็เล่นเอารายได้ตกวูบลงมาเหมือนกันล่ะครับ
ประกอบกับราคาของวัตถุดิบที่แพงขึ้นเฮียป้อก็ไม่ได้ขึ้นราคาตามนะ
ยังอดทนใช้ความพิถีพิถันและความอร่อยฟันฝ่าอุปสรรคมาได้
สุดท้ายเฮียอยากฝากอะไรถึงคนที่อยากรวยเป็นเศรษฐีป้ายแดงกันบ้างล่ะครับ
ข้อคิดดีๆก็คือว่าถ้าเราตั้งใจทำสิ่งที่เราต้องการนะฮะ
เราก็ต้องใช้เวลานั้นความขยันความอดทนนะฮะเราก็ต้องประหยัด
ถึงแม้เราจะขายน้อย แต่ถ้าเราอดทนเราขยันนะฮะต่อสู้
เราก็มีความสามารถที่จะรวยเขาได้
ได้แนวคิดพารวยเป็นเศรษฐีป้ายแดงจากเฮียป้อกันไปแล้ว
ช่วงหน้าเนี่ยครับเราจะขอกลับไปที่ร้านแว่นตาคนจนกันอีกครั้ง
รับรองว่ายังมีเรื่องราวที่น่าประทับใจรออยู่อีกเยอะเลยล่ะ
ครับ พอเรามาร้านแว่นสายตาเนี่ยต้องส่งไอเฮีย ไปวัดสายตา
ของเรายาวหรือสั้นของเรายาวหรือสั้น

เศรษฐีป้ายแดง
กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดงกันอีกครั้ง
เรายังอยู่กันที่ร้านแว่นตาคนจนสาขาสอง
ซึ่งนอกจากเรื่องของการแจกแว่นตาฟรีแล้ว
ด้วยความประทับใจที่มีต่อลุงโปร่ง
ทำให้คุณอ้อมผู้สืบทอดอุดมการที่สาขานี้
ปรับปรุงบริเวณชั้นสองของร้าน

สำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการ
ให้สามารถระลึกถึงลุงโปร่งได้อีกด้วยนะครับ
ชั้นสองของร้านเมตตาคนจนสาขาสองอะค่ะ
จะเป็นจุดพักคอยสำหรับลูกค้าที่นั่งรอแว่น
เราก็จะมีจุดบริการกาแฟให้ลูกค้าได้กินฟรีค่ะ

คือเราทำเพื่อระลึกถึงคุณลุงค่ะ

อันเนี้ยค่ะป้ายเนี้ยอ้อมตั้งมาเพื่อแบบระลึกถึงคุณลุง
แต่ว่า ให้ลูกค้าเข้ามาใช้บริการได้ประมาณหนึ่งเดือน
แล้วก็หลังจากนั้นต้องปิดก่อนเพราะว่าช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ
ของทุกอย่างบนนี้ก็คือสื่อถึงคุณลุงหมดเลยถูกไหม
แม้กระทั่งขนมอะค่ะก็จะเป็นปลาท่องโก
คุณลุงเขาจะชอบกินปลาท่องโกกับน้ำเต้าหู้มาก
สำหรับที่นี่นะคะแจกแว่นฟรีทุกวันที่หนึ่งและสิบหกของทุกเดือน
ตอนที่คุณลุงมีชีวิตอยู่อะค่ะคุณลุงเขาไม่ไม่อยากให้พวงกับการเล่นหวยอะค่ะ
แทนที่จะไปติดกับเรื่องหวยก็มารับแว่นดีกว่า
คนที่จะมารับแว่นฟรีนะคะ ก็สามารถเข้ามารับแว่นฟรีได้เลย
ตั้งแต่แปดโมงถึงเที่ยงโดยลูกค้าค่ะ
อาจจะแบบมายืนต่อแถวที่หน้าร้านได้เลย
แล้วก็รอรับบัตรคิว แล้วพอถึงคิวก็สามารถเข้ามาวัดสายตา
แล้วก็รับแว่นที่เราประกอบให้ไปได้เลย
ขั้นตอนในการมารับบริการตรวจวัดสายตาประกอบแว่นก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับ
ซึ่งตอนนี้เราก็ได้ส่งพิธีกรชายสุดหล่อเฮียป้องของเราไปลองวัดสายตากับเขาดูบ้าง
งั้นเราลองกลับไปดูที่แว่นตาคนจนสาขาหนึ่งกันดีกว่าครับจะเป็นยังไง
คุณผู้ชมค่ะ ช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าพอเรามาร้านแว่นสายตาเนี่ย จ้าเนี่ยทำหน้าที่น้อยมาก เพราะว่าอายุอานามยัง
ครับ ต้องส่งอาเฮีย ไปวัดสายตา นี่

เลือกกรอบใช่ไหมคะ อ่า เลือกกรอบก่อน

สามารถส่งไปวัดสายตา
วัดสายตาเสร็จสั้นยาวเอียงหรือว่าไป
ตัดเลนส์ใส่กรอบกลับบ้านง่ายๆ
สามารถเสร็จในแบบวันเดียวคือ วันเดียวค่ะสิบห้านาทีก็ได้แล้วค่ะ แค่สิบห้า

พี่คะคุณคะตรงนี้นะคะเป็นขั้นตอนมะวะใส่ตา
อุ้ยทำไมสั้นอะเฮีย เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่

อย่างเงี้ยอ่าเลขแปดเลขห้า มันเป็น
คอมพิวเตอร์จะเลขจะออกมาเลยค่ะ แล้วก็เรามาเทียบให้

อ่านี่คือให้ลองนะคะ แล้วก็ดูเลข ป้ายไฟเนี่ยค่ะ

เพราะว่าจากตำนานการแจกแว่นตาฟรี

ทำให้มีลูกค้ามาที่ร้านเยอะมาก
จนอาจจะต้องรอรับแว่นกันนานขึ้น
ลุงโปร่งเห็นอย่างนั้นก็เลยเห็นอกเห็นใจ

เอาละค่ะคุณค่ะตอนนี้นะคะในระหว่างรอแว่นของอาเฮีย

และไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวธรรมดาเป็นก๋วยเตี๋ยวคนจนด้วย

ความมีน้ำใจของลุงโปร่งแล้วก็ป้าป้อมด้วย
นอกจากแจกแท่นให้กับผู้มีรายได้น้อยแล้วนะครับ

ทำไมถึงเกิดก๋วยเตี๋ยวคนจนขึ้นมาครับ
มีลูกค้ามาตัดแว่นเยอะแล้วก็นั่งรอกันนานอะ

ตอนแรกๆก็ให้ให้ให้ป้าป้อมทำ
ขนมจีนขนมจีนก็ไอ้แกงเขียวหวาน

ทุนทั้งหมดก็คือ จ่ายเอง ก็ ใช่
ดีมากๆ ดีไม่รู้จะพูดยังไงดีจริงๆ

ก็เงินที่ขายได้นี่แหละ

คนที่ไม่ได้ตัดอะไรผ่านไปผ่านมาก็มากินเหมือนกัน
เราก็เลยต้องเริ่มแบบไม่ไหวแล้วต้อง

ขึ้นราคาตอนที่ของของขึ้นเนี่ยจ้ะ

ตอนแรกๆเก็บประมาณเท่าไหร่คะป้าป้อม ตอนแรกๆเก็บสิบบาทค่ะ

เดี๋ยวก่อนจะสิบบาทเป็นตู้เหรอฮะเป็นตู้ให้คนหยอดเองเหรอ?

ไอเฮียของน้องมาแล้ว

อร่อยด้วยอะ ดี
นะ

แล้วก็ อิ่มแน่นอนหนึ่งมื้อหนึ่งอิ่ม

คมดีๆมันน่าอยู่ เพราะว่าคุณป้าเนี่ยมีแต่ให้มีแต่แบ่งปัน
น่ารักมากชื่นชมเลยหนูบอกเลยว่าใครนะคะที่ดูเทปนี้อยู่นะคะ
ต้องมาหาป้าเยอะๆนะ มาอุดหนุนป้านะคะ เพราะว่าสังคมเราจะน่าอยู่ใช่

ย้ำอีกทีนะครับว่าเราตัดแว่นนะฮะมีแจกแว่นฟรีเดือนละสองครั้ง

แล้วการวัดสายตาใส่แว่นที่นี่ก็ราคาย่อมเยาวมาก ใช่ค่ะ
บาทเท่านั้นเองนะได้แว่นกลับบ้านเลย
ก็มาได้นะคะร้านแว่นตาคนจนวงเวียนใหญ่มีสองสาขานะคะ
สาขาแรกคือตรงข้ามกับห้างแพลตฟอร์มและสาขาสองตรงใต้สะพานลอยนะคะ
แว่นตาเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวลองใส่ดูก่อนนะคะ ว่า โอ้ขอบคุณมากครับนะครับ นี่
ชัดขึ้นเยอะมากจริงๆในนี้เหมือนสั้นยี่สิบห้า ขวาไม่เอียงหน่อยๆนะครับก็สบายตาดี ค่ะ
เรื่องราวดีไม่หมดนะครับเดี๋ยวไปพบเคล็ดลับของความเฮ่งปังรวยกับสินแสชัย
วันนี้ต้องขอบคุณป้าป้ามากๆขอบคุณนะคะ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้ป้าสู้ต่อไปในการทำความดี ขอบคุณมากครับ

จากตำนานเศรษฐีแห่งการให้ที่มีการแจกแว่นตากันฟรีฟรีเศรษฐีป้ายแดงก็มีอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะให้เหมือนกัน
นั่นก็คือสินแสชัยที่จะมาแก้ห่วงจุ้ยกันให้ฟรีๆซึ่งวันนี้เราจะไปกันที่ร้านสุภาพรนวดแผนไทย
ที่สาขานี้นะครับเปิดมาแล้วประมาณหนึ่งปีซึ่งสินแสชัยบอกว่าด้านหลังร้านเป็นทิศเหนือด้านหน้าเป็นทิศใต้ทำเลก็ใช้ได้ห่วงจุ้ยก็ดี
แต่ทำไมหลังจากผ่อนคลายเรื่องวิกฤตโควิดลูกค้าก็ยังไม่กลับมาสักทีเราไปคุยกับเจ้าของร้านกันก่อนดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะสินแสชัยชื่อตุ๊กค่ะ
โควิดอะ ก็คือจำเป็นที่จะต้องพยุงร้านให้อยู่เราก็เลยเอาผลไม้สดนะคะ มาขายเพราะ ว่าร้านนวดไม่สามารถที่จะเปิดทำ กิจการได้ อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ ครับครับ
ก็เลยจำเป็นที่ต้องหาอาชีพเสริมให้กับทางพนักงานให้เขามีรายได้

ไม่ขายนะฮะอันนี้คือฮวงจุ้ยที่เสียที่สุดเลยถ้าเราไม่ขายนะ
ที่นี่มันมีจุดดีเยอะมาก แต่จุดเสียร้านเนี้ยมีผิดพลาดก็ พอสมควรเหมือนกันค่ะ อ๋อ
คุณตุ๊กเนี่ย อันเนี้ยเป็น เคาน์เตอร์ นะฮะมันก็มาขวางนะ ฮะขวางหน้าร้านของเรา ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ
แทนที่คนก็จะมาดู ราคาราย การเราดู หน้าร้านอะราคา ค่ะค่ะ
ก็จะขัดขาลูกค้ามาทำให้ลูกค้าไม่เข้า

เพราะฉะนั้นอันนี้เก็บกลับบ้านไปเลยครับ ได้ค่ะได้ค่ะ ถ้าหากอยากจะขายของหน้าร้านก็ควรจะใช้เป็นรถเข็นหรือโต๊ะพับ
เพื่อที่จะสามารถเคลื่อนย้ายออกได้ง่ายๆไม่ให้
บังหน้าร้านนั่นเองล่ะครับ ท่านผู้
ชมครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับ หน้าร้านใครที่หันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ
อีกสีหนึ่งที่สำคัญก็คือสีแดงนะครับอย่างเช่นนี้
อย่างร้านนวดที่เนี่ยหน้าร้านเป็นทิศใต้เพราะนั้นจะต้องเอาวัตถุที่เป็นสีแดง
มาติดเป็นตับเลยแล้วเปิดทั้งวันทั้งคืนนะครับนะฮะ
ก็จะดึงดาวโชคลาภดึงดาวชื่อเสียงให้เข้ามาในร้านเราเนี่ย
อย่างมหาศาลได้ แต่ปัญหาก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้เพราะพี่ตุ๊กบอกว่า
ช่วงนี้เนี่ยมีคนมายืมเงินบ่อยแถมพนักงานก็ไม่นิ่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
จนลูกค้าอาจไม่มั่นใจในฝีมือแบบนี้จะทำยังไงดีล่ะครับสินแส
แต่อันนี้ผิดเพราะว่าน้ำเนี่ยมันเคลื่อนไหว
เคลื่อนไหวก็ทำให้การเงินมันเคลื่อนไหวเพราะว่าน้ำมันไปอยู่ทับโต๊ะ
น้ำมันเป็นสัญลักษณ์ของทะเลเอาทะเลเนี่ยไปไว้ทับอยู่บนโต๊ะ
โต๊ะตัวนี้จะจมน้ำตลอดเวลาเพราะนั้นการเงินเนี่ยจะติดขัดตลอดเวลา
น้ำตัวนี้ควรจะไปอยู่ฝั่งทางโน้นถึงจะ ถูกต้อง นะครับฮะ ค่ะ อ๋อ โอเคค่ะ
จุดที่เหมาะสมจริงในการวางสิ่งที่เคลื่อนไหวเช่นน้ำผู้น้ำไหล
สำหรับร้านนวดแผนไทยนั่นก็คือทิศตะวันตกเฉียงใต้
เพราะตามหลักความเชื่อเรื่องห่วงจุ้ยทิศเหนือจะเป็นทิศของน้ำ
ทิศใต้เป็นทิศของไฟการที่จะดึงเงินทองเข้าร้านได้
จะต้องให้น้ำไปพิชิตไฟซึ่งแนวการไหลของน้ำ
ให้มาจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือมาสู่ทิศตะวันตกเฉียงใต้
จะดีที่สุดนั่นเองล่ะครับ
ท่านผู้ชมครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับขอฝากไว้เรื่องหนึ่ง
โต๊ะคิดตังค์ต้องปิดสามหน้าคืนด้านข้าง ค่ะ
ด้านหน้า ข้างฝั่งนู้นนะถ้ามันลอยตัวก็ปิด ค่ะ
ไม่งั้นอะคนยืมเงินง่ายนะแล้วก็ใช้จ่ายง่ายเหมือนกัน
จริงไหมครับคุณตุ๊ ครับเพราะฉะนั้นถ้าควรปิดสามหน้า จริงค่ะ
แก้นิดเดียวก็ถูกแล้วครับคุณตุ๊ก ได้ค่ะได้ค่ะ
อีกจุดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
อยู่เหนือศีรษะผมเนี่ยที่รอดไปรอดมาเนี่ย
มันจะทำให้นะครับคนในบ้านหลังนี้ไม่นิ่ง

สิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังเขาอะมันต้อง
ระหว่างฟ้ากับดินเชื่อมติดกันค่ะ
เรามีการเปิดข้าวแล้วก็เปิดออกอย่างเงี้ยนะครับท่านครับนะฮะพลังถูกตัดตลอดเวลาเพราะฉะนั้นน่ะมันก็จะทำให้คนที่อยู่ในอาศัยในเนี่ยจิตใจแปรปรวนตลอดเวลาถ้าหากว่าเราไปตั้งแปะไว้ในกำแพงที่ข้างหลังเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์

ทำให้พลังเนี่ยสืบต่อเนื่องได้ตลอดเวลา
คนงานก็จะนิ่งทรัพย์ก็จะนิ่งด้วยค่ะ
จุดนี้เนี่ยเราเปิดประตูที่ทิศตะวันออก ค่ะ
เฉียงเหนือซึ่งในปีนี้

เราควรจะเล่นไฟนะครับ
หรือเสียงพินเสียงเครื่องสายต่าง
หรือไอโอโซนสปา

ทรัพย์เราจะไหลเข้ามาอย่างมหาศาล

จำกันไว้ให้ขึ้นใจเลยนะครับคุณผู้ชม
สำหรับใครที่ด้านหน้าร้านอยู่ทางทิศใต้

ก็เตรียมตัวเป็นเศรษฐีป้ายแดงกันได้เลย

รับรองรู้เรื่องเฮงปังรวย

โอ้ย ถือมาทำไมคะเนี่ย

เห็นมีดแล้วก็กลัวแล้ว

แล้วก็มีพวกแหวนมั่นของแฟน

เศรษฐีป้ายแดง

วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปเปิดตำนาน
ร้านเด็ดร้านดังแห่งย่าน
จุฬาซอยสิบแปดตรงนี้นะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านเกาเหลาสามหมูขาหมูร้อยอาจารย์
ขายมายาวนานกว่า ยี่สิบห้า ปี
ว่าแต่ว่าเข้าไปในนี้

รู้จักร้านเกาเหลาที่เป็นต้นตำรับของที่นี่ไหม

มาย่านจุฬาก็ต้องมานั่งตุ๊กเที่ยวชิมของอร่อยอร่อย
แต่ถ้ามาจุฬาซอยสิบแปดต้องที่นี่เลยครับ
ต้นตำรับเจ้าเก่าเจ้าแรก
ต้องเกาเหลาสามหมูขาหมูร้อยอาจารย์
เจ้าของร้านคือเฮียพง
แต่เส้นทางชีวิตของเฮียพงเนี่ยครับ

ให้ต้องมาขายเกาเหลาข้างทาง

เลยขอพาพวกเรามาเปิดเส้นทางความรวยกันที่นี่เลยครับ
เกาเหลาสาหมูขาหมูร้อยอาจารย์

เอ้าน้องคะ ค่ะ

ทำไมไปซ่อมท่อคะ?

เดิมทีผมก็ทำปลาปลาอยู่แล้วครับ

ทีนี้พอดีแต่ก่อนทำอยู่ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ก็มาทำเป็นพวกอาหารแล้วฮะ

เส้นทางในการขายอาหารเนี่ยทำมากี่ปีแล้ว เอ่อ

ยี่สิบห้าปี แต่ไม่ต้องงงมากเลยชื่อครับ
เกาเหลาสามหมูก็คือมันจะมีหมูชิ้นหมูกรอบ
หมูสับเอาครับ ครับครับสำหรับคนที่มีอยู่สามหมู

แล้วชื่อนี้ใครเป็นคนตั้ง
ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะเรียกเป็นร้านสามหมูสามหมู

เราก็เลยไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรก็เลยเอาเป็นร้านเกาเหลาสามหมู

ขาหมูร้อยอาจารย์นี่คือยังไงคะ
ก่อนนี้เราก็ไม่ได้ขายขาหมูนะฮะ ตอนแรกมี

แต่ทีนี้ลูกค้าเขาก็เรียกร้องว่า
ขายเกาเหลาก็น่าจะมีข้าวขาหมูขายร่วมกัน

ก็เลยคิดค้นสูตรขึ้นมา
ก็เราก็ปรับปรุงกันไปเรื่อยฮะ

มีคนมาสอนบ้างพ่อค้าที่เคยขายขาหมู

ร้านดังบ้างก็มาสอนเรา

พอเขาสงสารบางทีมาทานเกาเหลาก็ชอบ

นี่บ้างแล้วก็ แปลว่าอาจารย์ที่มาสอนนี่เขาเรียกว่าเป็นลูกค้าแหละ ลูกค้าครับแล้วก็มี
ข้อมูลเราใช่ครับแล้วบางคนก็เป็นคนขายขาหมูมาก่อน
นี่คุณผู้ชม ดูจ้ะ
ครับ นี่ ครับ

อันนี้คือขาหมูร้อยอาจารย์นะคะ
ร้านเปิดมายี่สิบห้าปี
ตอนนี้มีเมนูเด็ดอะไรบ้าง
ก็มีเกาเหลาเลือดหมู

ยกตัวอย่างขาหมูอย่างเงี้ยเราใช้หมูเยอะขนาดไหน
หมูก็วันหนึ่งประมาณจะยี่สิบสามสิบขาครับ โอ้ยี่สิบสามสิบ
คิดเป็นกิโลได้ไหมหกเจ็ดสิบโล

รายได้หลักหมื่นต่อวันประมาณนี้นะคะ

สับทั้งวันทั้งหมูขาหมูหมูกรอบบางวันสับนิ้วไปด้วยเลย

อุบัติเหตุเพราะว่าตอนนั้นลูกน้องกลับบ้านกันหมดครับ
คนก็เข้ามาทานกันเยอะ ค่ะ
เราต้องรีบๆให้ทันกับลูกค้าเพราะไม่อยากให้ลูกค้ารอนาน อ่า
ก็เลยสับไวไปหน่อยก็เลยสับเข้านิ้วตัวเอง

เย็บไปประมาณเจ็ดเข็มครับ
หลังๆนี้เลยไม่ค่อยกล้าจะสับเท่าไหร่
แหมเฮียพงขายดีจะสับเข้านิ้วตัวเองขนาดนี้เนี่ย
แบ่งงานให้ลูกน้องช่วยสับก็ได้นะครับ
เอาเวลาไปนับเงินใส่กระปุกออมสินดีกว่าจ้า
เฮียค่ะ ในย่านเนี้ยเกาเหลาร้านอะไรต่างๆเนี่ย

แล้วมีลูกค้าติดมาจนถึงทุกวันนี้
เพราะว่าหนึ่งเรา บริการลูกค้า
อันดับแรกก็คือการบริการ

ผมตื่นประมาณตีห้ากว่าครับ

จนเสร็จสับเอาขึ้นมาเรียบร้อยพร้อมที่จะขาย
ผมก็ช่วงบ่ายก็ได้ไปพักสักงีบหนึ่งสองสามชั่วโมง

เปิดร้านตั้งแต่สิบเอ็ดโมงก่อนเที่ยง
ถึงประมาณสามทุ่มครึ่งครับ

ทุกขั้นตอนนะคะอย่างนี้แม่
อยากจะไปล้วงเคล็ดลับความอร่อยของร้านเฮียแล้วว่าทำไม

คุยกันด้านในต่อดีกว่าค่ะเฮีย ไปค่ะ บุ กร้านเลยค่ะ ไปได้ครับ ครับ
จนลูกค้ารักลูกค้าหลง

ที่บอกว่าเป็นช่างประปาทำยังไง
ถึงมาเป็นพ่อค้าขายเกาเหลาจนรวย
ลับความรวยความปังคืออะไร

อย่างที่บอกว่าเป็นอดีตในช่างประปาใช่ไหม

ตอนนั้นก็เป็นผู้รับเหมาทำปลาปลา ค่ะ
ครับทั้งคอนโดทั้งอาคารพาณิชย์
ช่วงนั้นพอดีเศรษฐกิจก็ดีอยู่ฮะ

รายได้เดือนหนึ่งก็ประมาณก็แสนสองแสน
ทีนี้ช่วงนั้นพอดียุคเศรษฐกิจไม่ดี
ประมาณปีสี่สิบหรือสามปีสามเก้าเนี่ยฟองสบู่แตก
ช่วงนั้นผู้รับเหมาไม่ได้จ่ายไม่ได้ให้เรา

เงินเราก็ต้องใช้ลูกน้องบ้างจ่ายของบ้างอะไรบ้าง
จนนานๆเข้าเราก็อยู่ไม่ไหว
อืมมันควักเนื้อจนหมดอะเน
ใช่จนหมดจนพูดง่ายว่าก็หมดตัว
ขายอะไรไปบ้างจำได้ไหมตอนนั้น
ตอนนั้นก็มีบ้าน ก็มีรถ บ้านรถ
แล้วก็มีพวกแหวนมั่นของแฟน
พวกทองที่เราเคยแต่งงานเก็บกันมา

แม้กระทั่งแหวนเพชรของภรรยา

ภรรยาคู่ชีวิตที่คอยให้กำลังใจ
และเป็นผู้เสียสละแม้ในวันที่เฮียพงล้ม

ให้เดินต่อได้นั่นเองล่ะครับ
เฮียเขาต้องมาบอกแม่ว่า
จำเป็นจะต้องเอาแหวนมั่นอะ

จำจำเหตุการณ์ได้ไหมเล่าให้หนูฟัง
ได้ค่ะเพราะว่าตอนนั้นรู้สึกจะ

ตอนนั้นก็คือไม่มีเงินทุนในการสร้างตัว

พี่สาวแฟนก็มีเขียงหมูอยู่ตรงบางเขน

เขาก็เลยแนะว่ามาขายต้มเลือดหมูดีไหม
จริงแล้วว่าทำต้มเลือดหมูไม่เป็น

แม่ยายก็เห็นสงสารก็ให้มาห้าหมื่น

เราก็เลยคุยกับแฟนว่าเอาไหม

ทีนี้เราก็ได้เพื่อนที่ดี

เพื่อนที่ผมอาศัยเขาอยู่เขาขายขนมหวาน
เย็นถึงประมาณตีหนึ่งเขาเก็บร้านผมก็ลงต่อกับเขาตีสอง

ตอนนั้นก็คือขายกลางคืนอะ

ขายถึงประมาณสิบโมงเช้า

แต่ตีสองขายถึงสิบโมงเช้านี้ได้อยู่หกเจ็ดร้อยบาท
ผมก็เริ่มท้อท้อช่วงนั้นพอดีกะว่าจะเลิก
แต่แฟนก็ยังให้กำลังใจสู้อีกสักพักหนึ่งดูว่ายอดจะดีขึ้นไหม
คืนนั้นผมก็ไปบนบานกับองค์หลวงพ่อโสธร
ที่บ้านผมจะมีบูชาอยู่ข้างบนห้องพระก็คืออง
บูชาที่บ้านอธิษฐานยังไงครับผม
ธิษฐานว่าหลวงพ่อโสธรผมจะไม่มีที่ทำมาหากิน
เพราะว่าเจ้าของบ้านเขาจะใช้พื้นที่
ผมไม่รู้จะไปขายที่ไหนแล้ว
แล้วผมลูกก็ยังเล็กอยู่ผมต้องเลี้ยงต้องใช้จ่าย
ขอให้ผมได้ที่ที่ดีวันรุ่งขึ้น
มีคน มาบอกเลย ว่าร้านนี้เขาจะเซ้งให้เอาไหม เหรอคะ
เราจังหวะพอดีพอดีบอกหลวง พ่อ คืน เดียว ครับ ผมคืน เดียวหลังจาก อธิษฐาน ไปอะเห รอ
ครับผม แล้ว ผมก็ตัดสินใจกับแฟน ว่าเอาเลย อุ้ยขนลุกเลย อะ อืม
แล้วหลังจากที่ย้ายมาร้านที่สองอย่างนี้ค่ะขายดีขึ้นไหม
ขายดีขึ้นมากเลยครับ มากเลยเหรอคะ?
ครับจนมีเงินเก็บซื้อบ้านได้ซื้อรถได้
คืนหนึ่งบางทีก็ขายได้วันหนึ่งก็สองสามหมื่นบาทขึ้นไป ค่ะ
เฮียจ๋าแม่จ๋าขออนุญาตบอกสูตรเด็ดเคล็ดลับ
ขาหมูร้อยอาจารย์กับหนูหน่อยได้ไหม

ต้องไม่ได้มาคนเดียวนัดพี่สาวอีกคนนึง
เธอบอกว่าอยากได้อาชีพเสริมเพราะช่วงนี้อะไรก็ไม่แน่นอน

คุณลูกค้าคุณลูกค้า

ค่ะคุณลูกค้า โอ๊ยสวัสดี สวัสดี อะไรฮะ โอ๊ยค่ะ

สวัสดีครับสวัสดีครับ

ร้อยแล้ว ค่ะ อย่างขาคุณใบตองอย่างนี้ได้

โอ้ย
มีดมาหั่นหมู

น้ำมันหอย ค่ะ

เทศนะฮะ ฮะ เครื่องเทศ มี
กัดมีอบเชย มีลูก ค่ะอบเชย
กระวาน แล้วก็ย่าหอม คั่วลงไปในกระทะให้ ใช่ ค่ะ อ่า มันคือเครื่องพะโล้แหละ

ฆ่ากัน

แล้วก็คือท็อปปิ้งเนี่ยก็คือสามหมู
หมูครับอันนี้จะไม่มีเครื่องในคือสามหมูนะฮะ
ก็จะมีหมูกรอบหมูชิ้นแล้วก็

แบบดีมากมันมีความฉ่ำน้ำซุปค่ะ
กรอบด้วยแล้วก็มีจุยซี่ของมันแบบ

นี่ใส่ใจทำเองหมดทุกอย่าง

มันเหมือนแบบเนื้อสาวอายุสิบหกสิบเจ็ดอะ อืม ใช่ครับใช่ มันแบบ

อันนี้เป็นก๋วยจั๊บฮะอันนี้เส้นจะหนึบหนึบหน่อยนะครับ
คือไม่เหมือนเส้นก๋วยจับน้ำข้นมันจะนิ่ม

เส้นจะหนึบหนึบจะจะจะเป็นชิ้นอะเป็นตัวตัว

ถ้าคนรังเกียจแบบข้าวขาหมูที่เนื้อแห้งนะ

หรือคนที่รู้สึกว่ากินข้าวขาหมูอ้วนนะ
ดิฉันมั่นใจว่าคุณกินแล้วคุณจะยอมพลีชีพ

มากแล้วจริงมันจะไม่หวานด้วยนะพี่เป๊ก
บางร้านขาหมูเขาจะมีความหวานนำ ครับครับ
ครับมันจะหนักเค็มครับครับ
เฮียคะอยากให้แชร์มุมมองแง่คิดของการดำเนินชีวิต
อ๋อคือมุมมองชีวิตเราคือ
เราล้มแล้วเราต้องลุกขึ้นมาสู้
เพื่อครอบครัวและลูกของเรา
วันนี้ขอบคุณเฮียพงมากเลยนะคะ

สิครับอร่อยจนพี่เป๊กกี้ทานไม่หยุด
ขนาดน้องใบตองเขาขอบคุณเฮียพงไปแล้วเนี่ยครับ

เอาเป็นว่าซื้อกลับบ้านไปทานต่อดีไหมล่ะครับ
คุณผู้ชมวันนี้หมดเวลาของรายการเศรษฐีป้ายแดงแล้วนะคะ

วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ

ชอบราดข้าวก็คือเป็นราดข้าวเนื้อหนังไข่

เนื้อหนังไก่ ชิมเลยได้ไหมคะ

นี่ต้องเดี๋ยวต้องถามแฟนดูก่อนนะครับ ชอบจังเลยผู้ชายรักครอบครัวครับ
ชอบจะรักผู้ชายรักครอบครัว